สวัสดีครับมาติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
หันนะครับคุณผู้ชมครับวันสองวันที่ผ่านมานี้หลายจุด
หลายพื้นที่ครับมีฝนตกลงมาหลังจากที่ก่อนหน้านั้นฝนค่อนข้างโล่ง
ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงต้องจับตาสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
โดยหนึ่งปัจจัยสำคัญตอนนี้ที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองครับก็คือเรื่องของพายุไต้ฝุ่นโนรู
พายุลูกนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีลักษณะการเคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองใดของเราโดยตรง
จะสังเกตว่ามีการวกเข้าไปบริเวณช่องแคบระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่น
นั่นก็หมายความว่าในช่วงวันที่ หก เจ็ด แปด ใครที่จะไปบริเวณดังกล่าวอาจจะต้องติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้หน่อยนะครับ
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมครับจะสังเกตว่าขณะนี้เองพายุลูกนี้กำลังหมุนอยู่ในทะเล
แล้วก็จะมีอยู่บางส่วนเนี่ยนะครับหางของมันได้มีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนมาปกคลุม
บริเวณชายฝั่งทางทิศตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น
ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนโปรยปลายเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ส่วนในเมืองไทยครับจากความรุนแรงของพายุดังกล่าวนั้น

มรสุมฤดูฝนนั้นยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
สามารถที่จะเหนียวนำเอาความชื้นจากบริเวณ
เบงกอเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น

ตอนกลางจนถึงตอนล่างฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ส่วนตอนบนครับก็จะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ

พื้นที่สีส้มสีเหลืองเนี่ยนะครับคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก
จะมีการแผ่ตัวแผ่ปกคลุม
เพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบนนะครับ
โดยเฉพาะจุดที่ก่อนหน้านี้ต้องเจอกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
เกิดน้ำท่วมขังเกิดน้ำท่วมฉับพลันอาจจะต้องระวัง
ส่วนคลื่นลมครับตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นไปคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ตั้งแต่จังหวัดกระบีลงไปขึ้นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ
เฉพาะอ่าวไทยตอนบนคลื่นก็สูงโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าขนอง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
ดังนั้นสุดสัปดาห์นี้ใครที่จะวางแผนท่องเที่ยวทั่วไทย
ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ